เหตุการณ์ที่ชายชาวจีนคนหนึ่งถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่สามสิบล้านหยวน
คิดเป็นเงินไทยก็ร้อยห้าสิบล้าน

ในสภาพนิ้วก้อยเนี่ยขาดนะฮะ
ตอนนี้รู้ตัวแล้วเป็นเพื่อนร่วมชาติชาวจีนชื่อตาเต้า

คือเขาบอกผู้ต้องหานี่ยังปฏิเสธอยู่ด้วยนะ

อันนี้เป็นอีกคลิปนึงนะฮะ

คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยถูกเอาสก๊อตเทปคาดแล้วก็ปิดตาไว้
ในเหรนไห่ป๋ออายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวจีนนะครับ
ถูกเพื่อนร่วมชาติเดียวกันเนี่ยอุ้มมาเรียกฆ่าไทย
ใช้เทปเนี่ยปิดตามัดมือมัดเท้านิ้วก้อยข้างขวา
ถูกตัดนะของเขาเองนะฮะแล้วเอามาวางไว้ที่หน้าตัก
แล้วถ่ายคลิปนะนี่ฮะถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะครับ
สภาพเลือดเต็มไปหมดนะครับบาดเจ็บสาหัส
คือทางคนที่จับมาเนี่ยส่งไปให้แฟนของผู้ชายคนนี้นะฮะ
เพื่อเรียกค่าไถ่ สามสิบล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท
แลกกับการปล่อยตัว แต่ทาง

คนเจ็บเนี่ยเขาหนีออกมาได้นะครับ
กระโดดจากระเบียงของชั้นสองของบ้านที่ถูกจับเอาไว้
เป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในพื้นที่ พัทยา นะฮะ ที่ชนบุรี

นะครับ รอดตายมาอย่างปฏิหารตำรวจก็ไปช่วยเอาไว้แล้วก็ไป
พาแฟนของเขามานะแฟนก็มาช่วยเป็นล่ามให้ด้วย
เสื้อสีเหลืองนี่นะครับ แปลภาษาบอกกับเจ้าหน้าที่ให้ด้วย

จากการสอบสวนเนี่ย คนเจ็บบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาไปเที่ยวกับเพื่อนนะ ชื่อในจาง
หรือว่าตาเต้าอายุสามสิบปีเป็นชาวจีน
จากนั้นพอขึ้นรถมา
ความจริงก็มีภาพไปท่งไปเที่ยวกินข้าวอะไรกันเนี่ย
พอขึ้นรถมาเนี่ยตามคำบอกเล่านะครับ
เขาก็ไปนั่งอยู่เบาะด้านหลังคนขับ
แล้วอยู่ดีเนี่ยถูกใช้ถุงดำคลุมหัว
ใช้ไม้เบสบอลกระหน่ำตีจนสลบไปเลย
พอฟื้นขึ้นมานะ
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ในสภาพถูกปิดตาไปแล้ว
ถูกมัดมือมัดเท้าสองข้างด้วยเชือก
แล้วคนร้ายไม่ทราบจำนวนก็ใช้ไม้เบสบอลเนี่ย
ทุบตีอีกเอามีดเนี่ยมาแทงเขาอีกแทงที่มือขวาครั้งหนึ่ง

จนขาดสบั้นไปทั้งนิ้ว

เขาบอกเขาเจ็บปวดอย่างแสนทรมานในตอนนั้น

เป็นเงินสามสิบล้านหยวน
หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
หลังจากส่งคลิปไปขู่เสร็จเรียกค่าไทยเสร็จ

กลุ่มคนร้ายเนี่ยหยิบเอานิ้วก้อยของเขาเนี่ย

แล้วก็เคี้ยวกินแล้วก็กลืนลงท้องทันที

คือเมื่อวานเล่าไปข้อมูลเบื้องต้นเหมือนกับว่า
คนร้ายบังคับให้คนเจ็บกินนิ้วก้อยของตัวเอง

แต่วันนี้ตัวคนเจ็บเนี่ยให้ข้อมูลได้แล้วเขาบอกมันไม่ใช่

คนร้ายเอานิ้วจิ้มซอสแล้วกินให้แบบกินไปเลยอะ โอ้โห จากนั้นนะกลุ่มคนร้ายเนี่ยพยายามจะอุ้มเขาขึ้นรถไปต่อนะอ่าก็อุ้มมาขึ้นรถแล้วพามาที่บ้านหลังเกิด
เหตุที่เขากระโดดลงมานี่แหละนะโดยพาขึ้นไปบนห้องนอนชั้นสอง จนถึงตีห้าของวันที่สามสิบเอ็ด
เป็นช่วงที่สบโอกาสเห็นว่าคนร้ายตอนนั้นเสพยาเสพติดกันจนเมา
เขาตัดสินใจวิ่งออกมาที่ระเบียง
แล้วกระโดดลงมาจากชั้นสองของบ้านเลยนะฮะ

ห้วยใหญ่อำเภอบังละมุง นี่ฮะแล้วก็นี่ที่ผู้เสียหายเขาบอกเขาถูกนำตัวมาที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้าน
แห่งนี้มาทำร้ายร่างกาย เราจะเห็นกล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้านนะครับ มีรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำ อันนี้เป็นของคนเจ็บเขาเองนะ

กล้องเนี่ยจับภาพได้คืนยี่สิบเก้าตุลาคม

ที่เขาบอกเขากระโดดหนีออกมานะครับ
เราก็ได้กล้องวงจรปิดนะฮะเป็นรถกระบะอีกคันหนึ่งนะครับ
เปิดไซเรนมานะฮะที่เปิดมาสองคันนะครับ
ขับมาจอดที่หน้าหมู่บ้านแห่งนี้เหมือนกัน
เหมือนกับมารออะไรบางอย่าง
พอเห็นฟอร์จูเนอร์สีดำขับออกมาจากหมู่บ้าน
รถกระบะทั้งสองคันก็ขับตามออกไปทันที
เจ้าหน้าที่ได้กล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยคาดว่ากระบะสองคันนี้น่าจะเป็นรถของ คนร้ายหรือเปล่า
อาจจะเกี่ยวข้องกับคนร้ายหรือเปล่า ค่ะ
คนร้ายอาจจะขับฟอร์จูเนอร์ของคนเจ็บ
ในการที่จะเอาคนเจ็บมาทิ้งที่บ้าน
แล้วพอขับออกมาก็ขับตามกันไป

นิติหมู่บ้านบอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้ กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเพิ่งมาเช่าบ้านหลังหนึ่ง ได้หนึ่งเดือน
ค่าเช่าบ้านเดือนละสองหมื่น
จากการสอบถามข้อมูลเนี่ยตำรวจเนี่ยพบว่าบ้านหลังนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยยึดหลักฐานได้นะครับ
ไปตรวจสอบในบ้านแล้วมีมีดพกเล่มหนึ่งมีเชือกไนลอนสีฟ้ายาวประมาณห้าเมตรหนึ่งเส้น
เทปกาวสีเทาอีกหนึ่งม้วน
เทปกาวสีเทาเหมือนในคลิปที่ใช้ปิดตาคนเจ็บอะนะ
เชือกไนลอนก็มีคราบเลือดติดอยู่เยอะเลยนะฮะ
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ข้อมูลของ ทางคนเจ็บก็คือในเหรียญไฮป๋อเนี่ยบอกว่า
คนหนึ่งที่เขาจำได้เพิ่งออกไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็คือตาเต้านะ
ล่าสุดตำรวจภูทรภาคสองนะฮะชุดสืบสวน ไปจับนายตาเต้าได้แล้วนะครับที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
มาอยู่ในกรุงเทพนะฮะแถวเอกมัยทองหล่อ แล้วก็คุมตัวไปสอบ
หลักฐานต่างที่เจอในบ้านหลังเกิดเหตุหรือเปล่า

ระหว่างคุมตัวนายตาเต้าก็มีสีหน้าเรียบเฉยนะฮะ
คือเขาเขาพูดไทยไม่ได้นะครับต้องใช้ล่ามนะฮะแปลภาษา
ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
นายตาเต้าให้การปฏิเสธนะครับ
เกี่ยวกับ เรื่อง การ ทำร้าย ร่างกายในเหรนนะครับ How can you speak English?
ไม่มีส่วนรู้เห็นเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ระหว่างที่ผู้ต้องหาถูกนำตัวมาสอบปากคำ

สื่อข่าวของเราก็พยายามถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะฮะไม่ได้เปิดเผยอะไร
รายงานจากชุดสืบสวนเนี่ยบอกว่า
หลังจากที่มีการสอบสวนแล้ว
นายตาเต้าและคนเจ็บ
นะครับคือในเหรนนะฮะเขารู้จักกันมาก่อน

นี่ภาพตอนไปนั่งกินอาหารด้วยกันก่อนจะเกิดเหตุนะคะ นี่ฮะ คือตำรวจบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันทำธุรกิจด้วยกัน
แต่เป็นธุรกิจผิดกฎหมาย อ่าอยู่แถวภาคเหนือนะครับ ทีนี้ในเหรนเนี่ย ค่ะ
คนเจ็บเนี่ยไปหักหลังเขา หอบเงินหนีมาอยู่ที่พัทยา
จากนั้นนายตาเต้าก็เลยตามมาแล้วก็อุ้มตัวนะไปซ้อมไปตัดนิ้ว
เพื่อเรียกค่าไทยครั้งแรกเนี่ยเรียกเงินก่อนสามสิบล้านหยวน
คิดเป็นเงินไทยก็ร้อยห้าสิบล้าน หลังจากนั้นมีการต่อรองกันอีกนะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยยอมลดนะฮะ ลดมาเหลือ สามสิบเจ็ด ล้านบาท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
ทางแฟนสาวของคนเจ็บของในเหรนก็บอกไม่มีเงินอีกนะ
ตอนนั้นไม่มีเงินก็โอนไปให้สามครั้งโอนไปได้แค่แสนห้า
แล้วทางนายเรนเขาก็กระโดดบ้านหนีออกมาก่อนไง ค่ะ
คาดว่าถ้ายังไม่หนีก็อาจจะเรียกไปเรื่อยจนกว่าจะได้ตามจำนวนที่เขาต้องการนะฮะ
แต่ล่าสุดเนี่ยทางศาลก็ ออกหมายจับนายตาเต้าแล้วนะครับสี่ข้อหาด้วยกันนะครับ
เรื่องกักขังนวงเหนียวเรื่องการร่วมร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เรื่องลักทรัพย์แล้วก็เรื่องร่วมกันเรียกค่าไถ่ด้วย
แล้วก็ยังมีข้อหาอยู่ในราชอาณาจักรเกินกำหนดระยะอนุญาต นะฮะ
เดี๋ยวจะคุมตัวไปขยายผลต่อเพราะว่าในเหรนเขาบอกว่ามีสี่คน ค่ะ
ตอนนี้ได้ตัวมาคนนึงไอ้เรื่องหักหลังไม่หักหลังอะไรยังไงก็ก็
แล้วแต่ก็ไปเคลียร์กันเองแต่ว่าคุณมาก่อเหตุอย่างนี้ในบ้านเราอย่างนี้มันไม่ได้
ค่ะแล้วก็ตัวผู้เสียหายหรือคนเจ็บจริงแล้วก็อยู่ในประเทศไทยเกินกำหนดเหมือนกันนะคะ